ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมมีทั้งรอดแล้วก็ไม่รอด
พื้นที่ตรงนั้นเขากำลังปรับหน้าดินจะสร้างบ้านแล้วมีการขุดหลุม
คนงานมีลงเข้าไปในนั้นค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่าเจอดินถล่มทับ
แล้วเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกมีคนเสียชีวิตด้วยนะคะจุดที่เกิดเหตุตรงนี้
อันนี้หลังจากเกิดเหตุแล้วนะเจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปตรวจสอบเหตุดินถล่มทับคนงานก่อสร้าง
ที่ท่ายางของจังหวัดเพชรชบุรีนะคะ ซึ่งในที่เกิดเหตุเนี่ยไปเจอศพของ
นายวีรศักดิ์รำทะแยอยู่ในหลุมเลย เพราะว่าจริงๆตอนนั้นน่ะมีคนงานที่อยู่ในหลุม
กำลังจะวางท่อระบายน้ำกันอะสามคนกำลังทำงานอยู่ ครับ
แต่จริงพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยนะมีคนงานอยู่เจ็ดคนเขาก็แบ่งหน้าที่ไป
คนนี้ทำงานในหลุมนี่แหละคุณผู้ชม
เราก็ไปถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ดินถล่มนี้สองคนนะคะ
คือนายธวัชชัยอินพรมกับนายกิติพงศ์หน้าแก้วอันนี้เป็นคนรอดชีวิตนะ
คนนี้อยู่ในหลุมนะตอนกำลังจะวางท่อเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะบอกว่าพวกผมตอนนั้นเนี่ยนะ
อยู่ในหลุมสามคนปรับผิวดินจะวางท่อกันอยู่
แต่จู่ดินข้างบนมันถล่มลงมา
ทีนี้นายวีรศักดิ์ซึ่งเป็นผู้ตายยืนอยู่ริมสุดไง
อุ้ยพอเกิดเหตุดินถล่มมาแบบนี้
คนงานตอนนั้นเขาก็ต้องช่วยกันค่ะขุดดินขุดดินใหญ่เลยนะ
แล้วก็ดึงเพื่อนขึ้นมาแต่ดินเวลาที่มันไหลลงมาแบบนี้
มันเยอะมันหนักค่ะ มันไม่สามารถหรอกที่จะแบบว่า มันหนักฮะ
เอาดินออกทั้งหมดแล้วก็เอาเพื่อนออกมาได้
คือพยายามเอามือขุดนะคุณเอามือขุดดินขุดดินปรากฏขุดไม่ขึ้นเลย
ไม่ไหวค่ะแล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นรถแบ็คโฮลใช่ไหม
ทีนี้ก็เลยต้องไปบอกคนขับรถแบ็คโฮคนขับรถแบ็คโฮเป็นพ่อของคนตายนะคะ ครับ
นายสงัดรำทะแยเนี่ยเอารถแมคโครนั้นน่ะตักดินตักดินออกอะค่ะแต่โอ้โห พอตักดินออกเป็นข่าวเศร้าพ่อเห็นลูกเสียชีวิตน่ะนะคะ แล้วกำลังปรับแต่ง
ที่กันอยู่ ครับ แล้วยืนหันหลังพอดีดินข้างบนมันพังสไลด์ลงมาทับครับ แล้วผมดึงพี่เขาแล้วแล้วมันดึงมาไม่ทันครับแล้วดินก้อนใหญ่มันลงมากระแทกเลยครับเขารถเขาอยู่บนรถอยู่แล้ว ขยุกต่อเพราะก้อนใหญ่ผมดึงกันไม่ออก เพราะสี่คนดึงกันแล้วดึงไม่ออก รถมาขยุกดิน
ไม่ออกแล้วท้ายสุดก็พบว่าเขาไม่ไม่มีลมหายใจ
ใช่เพราะผมเขายุกแล้วผมก็คิดเรียกกันแล้วคือไม่มีเสียงอือไม่มี
นั่นมองนิ่งหมดแล้วครับจะขยับมือยกแล้วก็
นิ่งหมดผมก็เลยน่าจะไม่รอดแล้วครับ
แล้วก็ยังมีบาดแผลแล้วก็เลือดออกจำนวนมากบริเวณศีรษะและใบหน้า

ว่าเกิดจากดินที่มันถล่มลงมาแล้วก็มากระแทกใบหน้าหรือศีรษะ
หรือว่าจะเป็นเรื่องของช่วงการขุดนะคุณ

การใช้มือตักแบ็คโฮลขุด
ว่าไม่รู้ว่าจะโดนเพราะมือตักหรือเปล่า

เดี๋ยวจะต้องมีการสอบแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ